คุณผู้ชมไปดูที่บุรีรำกันหน่อยเขาจัดพิธีชาปนกิจให้เชื้อโควิดสิบเก้า

จัดให้มันตายไปเลยเพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยนะคะเขาถูกสั่งปิดมาสิบสี่วันแล้ว
หลังจากที่มีคลัสเตอร์งานแต่งในร้อยอะค่ะเป็นชุมชนวัดใหม่เรไรทองนะคะ
เขาบอกว่าในที่สุดครบกำหนดการปิดหมู่บ้านสิบสี่วันสักทีเพราะฉะนั้นจัดงานศพงานเผามันไปเลยก็แล้วกัน
แล้วนี่เขาทำจริงนะเขานิมนต์พระสงฆ์มาเลยนะคะมีการเขียนเลยบอกชาตะชุมชนวัดใหม่เรไรทองสิบเก้าเมษายน
มรณะ หก พฤษภาคม และชาปนกิจ เจ็ด พฤษภาคม เอาโลงมาตั้งด้วย
บอกว่าไล่โควิด สิบเก้า ออกจากหมู่บ้านให้หมดเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
มาตรการของทางจังหวัดที่พบการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จากคลัสเตอร์งานแต่งในร้อย
ที่มีลูกชายของอาสาสมัครติดโควิดสิบเก้าจากการเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยนะคะเอาไปติดแม่แล้วก็เริ่มติดติดติดกันไป
ชาวบ้านหลายคนในกลุ่มนี้ก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยง สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าจะตรวจหาเชื้อทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด คนแล้วไม่มีใครติดเชื้อเพิ่ม
แต่ก็ต้องปิดหมู่บ้านนะคะ นี่อันนี้คือต้นตอของงานนะคะ งานแต่งงานนี้แหละมีเพื่อนเจ้าบ่าวรายหนึ่งติด
คราวนี้ก็เลยไปกันใหญ่เลยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยปิดหมู่บ้านไป สิบสี่ วัน ก็ได้น้ำใจจากชาวบ้านชุมชนรอบข้างที่เอาข้าวปลาอาหารมาส่งให้สามมื้อตลอดทั้ง สิบสี่ วันเลย
พอพ้นวิกฤตปุ๊บนะคะผู้ใหญ่เอ่ยชาวบงชาวบ้านลุงป้าน้าอาลูกหลานสี่สิบเอ็ดครัวเรือนเนี่ย
เขาก็เลยนิมนต์พระครูอินทปัญญาพิรมค่ะเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่เรไรทองรองเจ้าคณะตำบลถนนหักนะคะ
มาทำพิธีบายสีสู่ขวัญก็เรียกขวัญกำลังใจอะแหละ นางละอองพลวงงามอาสาสมัครประจำคุ้มก็บอกว่า
ระหว่างถูกกักตัวเนี่ยอึดอัดมากไม่รู้จะกินอะไรค่ะสิบสี่วันที่ผ่านมา
แต่ชุมชนรอบข้างที่เขามาแบ่งปันส่งข้าวส่งน้ำให้เนี่ยก็ช่วยบรรเทาช่วยทุเลาเรื่องเหล่านี้ไปได้
แล้วก็ยังมีการช่วยบริจาคเงินกว่า สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ไปมอบให้ผู้ถูกกักตัวคนละ ห้าร้อย บาท
เป็นการเยียวยาด้วยคุณผู้ชมนี่น่ารักมากนี่คือไม่ได้เป็นการเยียวยาจากหน่วยงานนะ
อันนี้คือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ชุมชนรอบข้างที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
เขาระดมเงินกันมาแล้วก็มาช่วยเหลือกันแบบนี้ น่ารักจริงๆนะคะ โอ้ดีจังเลย ค่ะ